คุณผู้ชมคะมาดูคดีไฮโซตัมกันหน่อยค่ะ
สารอุทธรณ์มีคำสั่งจำคุกไฮโซตัมสองคดีนะคะ
โทษจำคุกรวมเจ็ดปีปรับอีกเจ็ดแสนบาท
แต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอายาเอาไว้สองปีค่ะ
ส่วนความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ให้ยกฟ้องนะคะ
สารอาญานัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์
คดีที่พันธุ์ตำรวจโทแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงภัยศาล
หรือหมอแอร์เป็นโจทย์ฟ้อง
นางสาววิชุดาลีนุตพงศ์หรือไฮโซตัมเป็นจำเลย

จากกรณีระหว่างวันที่ สามถึงสิบแปด มีนาคม
จำเลยได้ใส่ความกล่าวหาว่าโจทย์เป็นคนไม่ดีโกหก

ในเฟซบุ๊คของจำเลยซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเท็จ
คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาจำคุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งหมื่น บาท
ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหกเดือนปรับ ห้าพัน บาท
โทษจำคุกรอลงอาญาสองปี
แต่ว่าวันนี้ค่ะสารอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้ว
เห็นว่าจำเลยกระทำความผิดฐานหมินประมาทโดยการโฆษณา
เป็นการกระทำผิด แปด กรรม
สั่งลงโทษจำคุกกรรมละ หนึ่ง ปีรวม แปด ปีปรับ แปดแสนบาท
ลดโทษจำคุกกึ่งหนึ่งค่ะคงเหลือสี่ปีปรับ สี่แสน บาท
โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี
ส่วนคำขอโจทย์ที่ให้โฆษณาลงหนังสือพิมพ์ศาลยกคำร้องนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีค่ะคุณผู้ชม
พนักงานอายการคดีอาญาสี่เป็นโจทย์ฟ้องนางสาววิชุดาหรือไฮโซต่ำนะคะ
หมินประมาทและความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
คดีนี้เป็นกรณีที่วันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย
จำเลยหมินประมาทพันธุ์ตำรวจโทแพทย์หญิงอัญชุลีลงในเฟซบุ๊ก
ผู้อื่นเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีแอบอยู่กินฉันสามีภรรยากับชายอื่น

คดีนี้เนี่ยศาลชั้นต้นจำคุกจำเลยสองปีจำนวนหกกระทง
รวมจำคุก สิบสอง ปี ปรับกระทงละ หนึ่งแสน บาท รวมปรับ หกแสน บาท
รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งค่ะคงจำคุกหกปีปรับ สามแสน บาท
โทษจำคุกรอลงอาญาสองปีแต่พอมาวันนี้มาถึงสารอุทธรณ์
อุทธรณ์ท่านเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้อง
ความผิดฐานหมินประมาทโดยการโฆษณา
พิพากษาให้ลงโทษจำคุกกรรมละหนึ่งปีรวมหกกรรม
เป็นจำคุกจำเลยหกปีปรับหกแสนบาทลดโทษกึ่งหนึ่งนะคะ
คงจำคุก สาม ปี ปรับ สามแสน บาท โทษจำคุกรอลงอาญาไว้ สอง ปี
ส่วนพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นั้นความผิดตามกฎหมายฉบับนี้
ให้ยกฟ้องไปค่ะดังนั้นคุณผู้ชมคะรวมสองคดี
ให้จำคุกเจ็ดปีปรับ เจ็ดแสน บาทแต่โทษจำคุกรอลงอาญาไว้ก่อนสองปีค่ะ